มีว่าที่คุณแม่นะคะโค้งสุดท้าย

แต่ว่าพวกเธอไม่หยุดเพราะอะไรรู้ไหมคะ

คนแรกไปดูกันเลยดีกว่านะคะน้องน้ำชาชีระนัท

มีคนเขาเรียกอะไรมีแนะนำมา

คุยกับคุณหมอแล้วปรึกษาแล้วออกกำลังกายได้
ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะน้ำชาชีระนัท
ตอนนี้ตั้งคันลูกชายห้าเดือน
คุณแม่น้ำชาก็มีการออกกำลังกายนี่แหละค่ะ

รวมไปถึงการดูแลน้องหมานะคะ ลงอ่างอาบ
น้ำเป่าขนแปลงขนให้เองแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าเขารักมากเนาะค่ะ
ส่วนความสดใสของคุณแม่น้ำชานั้นยืนหนึ่งมาตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมค่ะ
สีสันสดใสนี่คลิปนี้ พลิ้วมากไปเที่ยวทะเลแล้วก็โอ้โหอารมณ์ดีดีค่ะ พลิ้วอยู่เลยนะ
คอนเทนต์น่ารักให้เราได้ติดตามกันตลอดเลยล่ะค่ะ
มาต่อกันที่คนนี้นะคะคุณแป้งอ่อนจิลาค่ะ
เหมือนคนอ้วนไม่เหมือนคนท้อง
ท้องแรกท้องสาวคุณผู้ชม อิ่มนิดนึง
จริงนะคะนี่เป็นภาพแรกเลยนะคะที่เราได้เห็นเธออวดท้องเป็นครั้งแรกกับชุดแนวสปอร์ตค่ะ
กับโมเมนต์สุดละมุนนะคะหันข้างโชว์ท้องป่อง
ซึ่งสาวแป้งเองนะคะเธอก็บอกว่าเธอได้ลูกสาวค่ะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงไตรมาสที่สามแล้วนะคะ
อีกไม่กี่เดือนเจ้าตัวจิ๋วก็จะออกมาอวดความน่ารัก
ให้พี่ป้านะคะได้ชื่นชมกันแล้วล่ะค่ะ
ใช่ค่ะจากแม่แป้งคนสวยนะคะคุณผู้ชม
ไปต่อเนื่องกันเลยกับคุณแม่พิตต้าณพัทธลุงค่ะ
ตอนนี้ก็ท้องมาหกเดือนกว่าแล้วนะคะ

ซึ่งคุณแม่พิต้าเนี่ยเขาพกความสตรองมาเต็มเปี่ยมเลยค่ะ

ก็จะมีคลิปออกกำลังกายตามแบบฉบับคนท้องเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ก็อยู่ในความดูแลของคนที่บ้านด้วย

เอาเป็นว่าใครที่กำลังตั้งคันอยู่อายุคันใกล้
กับคุณแม่พิตต้าก็ทำตามได้แต่ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ปิดท้ายกันที่คุณแม่บีมาติกาค่ะ
ตอนนี้ท้องเจ็ดเดือนแล้วนี่ยังน่ารักสดใสเหมือนเดิมเลยนะคะ
อีกไม่นานจะได้เห็นทายาทตัวจิ๋วแล้วนะคะ
ซึ่งตอนนี้เธอบอกเลยว่าแทบจะกลิ้งอยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าท้องเนี่ยใหญ่มากเลย
แต่ยังไม่ยอมทิ้งความสวยนะคุณผู้ชมดูเขาสิ
แฟชั่นคนท้องนะคะน่ารักสดใสมากนะคะ
แล้วก็ขยันทำคอนเทนต์แบ๊วให้เราได้ติดตามกันด้วยค่ะ
เอาเป็นว่าเราก็เอาใจช่วยว่าที่คุณแม่ทุกคนนะคะเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วเนาะพี่แจ๊ค
ของการตั้งคันนะฮะอีกอึดใจเดียวจะได้เจอเบบีกันแล้วนะคะ
คุณแม่ก็สวยทุกคนเลยนะฮะ
รับรองว่าเบบีออกมาสุขภาพแข็งแรงแน่นอนนะคะ
มีอีกหลายคนนะคะคุณก้อยรัชวีนก็ใกล้คลอดแล้วนะคะ
อย่างล่าสุดน้องหยาดทิพย์ก็คลอดแล้วแล้วก็ยังสวยสวยเลยอะคุณ
ดูแลตัวเองมาดีก่อนคลอดด้วยนะคะ